หวัดเลยนะคะกับประเพณีผีขนน้ำ
ถูกต้องค่ะงานนี้ก็งานใหญ่ของจังหวัดเลยเหมือนกัน
บรรยากาศเป็นยังไงไปดูกันค่ะ
ไปกันที่ลานเจ้าปู่วัดโพศีค่ะ

ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ซึ่งผีขนน้ำเนี่ยเป็นการละเล่นที่สืบทอดกันมายาวนานตั้งแต่สมัยก่อนนู้นเลยนะคะ
สมัยนั้นชาวบ้านยังไม่มีที่ยึดเหนียวจิตใจค่ะก็เลยนับถือผีบรรพบุรุษหรือว่าผีปู่ย่า
ซึ่งเชื่อกันนะคะว่าการเล่นผีขนน้ำเนี่ยเป็นการไหว้ผีบรรพบุรุษหรืออีกคำนึงที่เขาเรียกกันก็คือการเลี้ยงบ้าน
ทำเพื่อแสดงความเคารพและตอบแทนบุญคุณผีเจ้าปู่ที่คุ้มครองให้ชาวบ้านนั้นอยู่เย็นเป็นสุข
ให้มีฝนตกต้องตามฤดูกาลแล้วก็พืชผลอุดมสมบูรณ์นั่นเอง ครับ
สำหรับการบวงสวงแต่เดิมนั้นมานะคะจะมีการนำวัวควายมาเป็นเครื่องเส้นไหว้ตามพิธีกรรม
แต่เวลาต่อมาเนี่ยผีเจ้าปู่ได้บอกผ่านร่างทรงนะคะ ว่า
บอกว่าให้ทำแมงหน้างามหรือผีขนขึ้นมาแทน
ไม่ต้องเอาวัวควายมาเส้นไหว้แล้วเนี่ยทำผีขนหน้าตาแบบนี้ขึ้นมา
แบบนี้แบบนี้นี่คือผีขนนะ ผีขน นะคะ
คล้ายกับผีตาโขนเหมือนกันใช่ค่ะซึ่งในยุคแรกนี่นะ
ชาวบ้านจะพากันเรียกผีขนน้ำเนี่ยว่าเป็นการละเล่นผีขน
แต่ทุกครั้งพอละเล่นผีขนทีไรฝนตกทุกทีเลย
ชาวบ้านก็เลยอะเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วกันเป็นผีขนน้ำ
ก็ดีนะ มันเหมือนกับว่าขนน้ำมาจากฟากฟ้า
จะได้ตรงกับการละเล่นเขาด้วยไงเพราะเขาเชื่อว่าการเล่นแบบนี้แล้วน้ำฝนมันจะมา
ถูกต้องตามฤดูกาลก็เรียกกันติดปากแบบนี้เป็นต้นมานะคะ
ซึ่งการจัดงานในปีนี้มีคุณสิริวัฒน์พินิษพาณิชย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดเลย
พร้อมคุณอภินันสุวรรณโคนายอำเภอเชียงคานมา
ร่วมเป็นประธานเปิดงานประเพณีวัฒนธรรมผีขนน้ำหรือแมงหน้างามปี สองพันห้า

สวยเหมือนกัน สวยสมวัย
ใช่แล้วเป็นการแสดงพื้นบ้านนะคะสวยงามมากจริงนะคะ
เที่ยวก็มาร่วมงานกันมากมายครับข้าง
ไปดูประเพณีดีแบบนี้นะคะเป็นเอกลักษณ์เฉพาะชุมชนเลยจริง

โดนจิตโดนใจอยากไปสักที

โบลี่จะไปดูประเพณีนี้ผีขน

เพราะว่าอยู่ที่ญี่ปุ่นเคยได้ยินแต่ในสารคดี
ไม่เคยมีโอกาสไปที่นี่สักที
ไปค่ะไม่ว่าใครก็ไปได้